คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าของเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ

เมื่อวานนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็นสาวหล่อนะครับอายุยี่สิบสองปี
ไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดีจากทางเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะเธอถูกผู้ชายที่อยู่ร่วมอพาร์ทเมนต์เดียวกันเนี่ย
บุกเข้ามาในห้องของเธอจะล่วงละเมิดเธอ

แล้วพอไปแจ้งความเนี่ยตำรวจบอกให้รอผลการตรวจร่างกายก่อน
อืมแต่หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมันชัดเจนนะคะ
แล้วระหว่างนี้ผู้ชายคนนี้ก็ยังอยู่ในอพาร์ทเมนต์ที่เดียวกับเธอนั่นแหละ

นี่เลยไปขอความช่วยเหลือจากทางเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ

อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งแถวอุดมศุกร์นะฮะ
ผู้ชายเสื้อสีส้มเนี่ยฮะเมื่อสักครู่นี้
เดินถือหมวกกันน็อกไปเคาะห้องที่ชั้นหนึ่งของอพาร์ทเมนต์
พอเจ้าของห้องเขาเปิดประตูก็ ผลักแล้วก็รีบเข้าไปในห้องเลยนะฮะ
จะไปล่วงละเมิดเจ้าของห้องเขา ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นสาวหล่อนะฮะเป็นผู้หญิงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบมกราคม ตอนเที่ยงคืนสามสิบสองนาทีนะฮะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดจะเห็นสาวหล่อเจ้าของห้องเนี่ย
เดินกลับมาหลังจากที่เธอออกอุบายว่าเดี๋ยวขอไปซื้อถุงยางอนามัยก่อน
แต่เธอก็ไม่เข้าไปในห้องนะฮะโดยอยู่ที่หน้าประตูห้องนะครับ
อยู่ข้างนอกอยู่ยี่สิบนาที ผู้ชายเสื้อส้มคนนี้ คือรอจนหลับไปเลยนะฮะ ค่ะ
พอรู้สึกตัวเนี่ยเปิดประตูห้องออกมาเห็นเจ้าของห้องเนี่ยเขาอยู่ข้างนอก
นี่เห็นไหมทำท่าทำทางเหมือนจะเข้าไปทำร้ายเขาด้วยอ่านี่ฮะ
แล้วก็เดินหนีไปทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งตอนเนี้ยที่เดินออกไปเนี่ย อืม
นี่คือตีสองห้าสิบเอ็ดนาที เอาขอดูภาพตอนแรกหน่อย
ที่ผู้ชายเสื้อสีส้มเดินมาคนเดียวนะ นี่นะฮะ เที่ยงคืนสามสิบสองเห็นไหม
เคาะประตูซึ่งเจ้าของห้องเขาเป็นสาวหล่อเขาก็ไม่รู้ว่าใครมาไง ค่ะ
เขาก็คงเปิดประตูว่าเอ๊ะใครมาเคาะประตู
พอเขาเปิดประตูเนี่ยก็ดันเข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ
เปิดประตูออกมาอย่างนี้นะแล้วก็ ดันตัวเองเข้าไปเลยแล้วก็ปิดประตู
ซึ่งระหว่างเนี้ยเธอบอกเธอจะถูกล่วงละเมิดนะฮะ
จะถูกอนาจารย์เลยทำทีเป็นเดี๋ยวไปซื้อถุงยางอนามัยก่อน
อันนี้คือภาพที่เธอไปซื้อถุงยางอนามัยมาแล้วแล้วเดินกลับมาที่ห้อง
แต่เธอไม่ยอมเข้าห้องนะฮะเพราะรู้ว่าผู้ชายเสื้อสีส้มอยู่ในห้อง
ค่ะ นี่นะครับทุกผู้ชมครับ ทาง สาวหล่อคนนี้นะครับ
นำคลิปหลักฐานไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
นี่ฮะเมื่อคืนนี้นะครับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด นี่ฮะก็ดูหลักฐานต่างนะครับ
น้องบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยเอาตัวคนก่อเหตุไปดำเนินคดีให้เร็วหน่อย
คือเธอเนี่ยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยเนื่องจากตั้งแต่เกิดเหตุไปแจ้งความตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายก่อนยังแจ้งข้อหาดำเนินคดีไม่ได้
แต่ผู้ชายคนนี้อยู่ที่พักอพาร์ทเมนต์เดียวกับ เธอไง ทุก วันนี้เธอ เข้าออกห้องเข้าออกอพาร์ตเมนต์ ไม่ กังวล ค่ะ เพราะว่าตอนเข้ามาก็ ค่ะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุยังนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ตึกอย่างสบายใจทุกวัน
โอ้โหแต่กลายเป็นผู้เสียหายเองต้องอยู่อย่างไม่สบายใจและกังวลใจ
ก็นี่เห็นไหมมีแค่ใบบันทึกประจำวันแต่ยังไม่แจ้งข้อหา
แล้วจะให้เธอทำยังไง ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วคุณเอกพบบอกว่า
ถ้าดูจากคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นี่มันผิดหลายข้อหานะ
บุกรุกก็มีจะไปล่วงละเมิดอนาจารย์เขาก็มีคือ
แต่ยังไม่ได้ดำเนินคดีเลยนะฮะคนก่อเหตุก็ยังเนี่ยฮะ
อยู่ที่ที่พักแบบเนี้ยครับ ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเก้านาฬิกาวันนี้ชุดสืบสวนสอบสวน
ตำรวจสอนออุดมศุกร์เจ้าของพื้นที่นี่พอผู้เสียหาย
ก็ไปร้องขอความช่วยเหลือผ่านเพจสายใหม่ต้องรอด
สื่อมวลชนตำรวจไปเลย แล้วก็ได้ตัวแล้ว ด้วยความรวดเร็ว
นี่นะฮะหลังจากที่เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยี่สิบมกราคมนะครับ
จนวันนี้ยี่สิบหกมกราคม ผู้ชายคนนี้เขาชื่อบอมนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ พักอยู่อพาร์ทเมนต์เดียวกับผู้เสียหายนะครับ
เจ้าตัวยอมรับสารภาพนะครับว่าก่อเหตุจริงนะ ซึ่งก็จำนวนด้วยหลักฐานจากกล้องวงจรปิดด้วยนั่นแหละ
ที่เข้าไปในห้องเขา แล้วตอนออกมาก็ไปฮึดฮัดฮึดฮัด
จะทำร้ายเขาด้วยก่อนจะเดินออกไป ทางผู้เสียหายทางผู้ก่อเหตุนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่โรงพักนะครับ แล้วเชื่อไหม
เขามีลูกมีเมียนะ เออลูกกับเมียก็อยู่ที่นี่นี่แหละ อืม ค่ะ
ภรรยาของในบอมพอรู้เรื่องนี่ตกใจนะฮะกับสิ่งที่สามีทำลงไป
ถึงขั้นแบบโอ้โหตะโกนต่อว่าด่าทอสามีเลยบอกโอ้โหทำไมเลวอย่างนี้
แต่ทางฝั่งของภรรยาของผู้ก่อเหตุก็พยายามจะคุยกับทางฝั่งของสาวหล่อที่เสียหายนะผู้เสียหายอะ
ว่าเออยังไงเนี่ยอยากให้เห็นใจทางฝั่งครอบครัวเขาด้วย
เพราะว่าเขามีลูกสาวอายุเจ็ดขวบ แล้วพ่อมาถูกจับเนี่ยฮะ
แต่ต้องย้อนกลับไปถามฝ่ายชายเขานะคือคุณไม่น่าไปก่อเหตุจริงอะ
อายลูกอายเมียไหมล่ะนะมีลูกสาวอีกต่างหาก
นี่เห็นไหมล่ะ คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับวันนี้นะครับ
ได้คุยกับน้องที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
คือเธอก็ยังวิตกกังวลนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนอนหลับอยู่ในห้อง
มีเสียงคนมาเคาะประตูนะ
แล้วก็มีเสียงเรียกเลยนะบอกเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เธอก็คิดว่าเป็นพี่ชายมาเคาะประตู
เพราะเป็นเสียงผู้ชายก็ไปเปิดประตู
ปรากฏว่าในบอมฮะเพื่อนร่วมอพาร์ทเมนต์
ผลักเธอเข้าไปในห้องแล้วก็เดินเข้าไปในห้องเธอแล้วปิดประตู
ก่อนจะบอกว่าอยากจะเปลี่ยนธอมให้เป็นเธอ
แล้วก็ลุกเข้ามาหาตัวเธอจะข่มขืนเธอ
เธอก็พยายามดิ้นต่อสู้แต่สู้แรงไม่ไหว
สุดท้ายตัดสินใจออกอุบาย บอก ใจเย็นพี่ หนูกลัวท้อง
เดี๋ยวไปซื้อถุงยางก่อน ฝ่ายในบอมก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์นะ
ผู้เสียหายก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อเอง
แล้วก็เลยเดินออกไปนอกห้องซึ่งก็ไปอยู่ข้างนอกสักพักนึง
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากพี่ชายนะฮะ
พี่ชายก็พาไปแจ้งความตำรวจที่สอนออุดมศุกร์หลังจากที่ในบอมเนี่ยเห็นว่าไม่กลับเข้ามาในห้อง
เดินออกมาตอนตีสองกว่าแล้วก็เดินหนีหายไปเนี่ยนะฮะ
แต่พอไปแจ้งความในคืนวันนั้นนะครับที่สอนออุดมศุกร์
ผู้เสียหายบอกว่าตำรวจเนี่ยบอกว่าให้รอผลการตรวจร่างกายก่อน
คาดว่าอีกสามสัปดาห์จะจะออกมา ผลการตรวจร่างกาย
แล้วถึงจะเรียกตัวในบอมเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหา

บอมก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ที่อพาร์ทเมนต์
นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ตึกแถวตึก
เวลาเธอเดินผ่านก็ทำท่าทางเยาะเย้ย
จนเธอเนี่ยอยู่ไม่ได้ฮะต้องออกไปอยู่กับแม่นะฮะ
เราก็เลยลองเปิดประตูแง้มดูค่ะ
พอเราเปิดประตูเขาก็จับประตูได้
เขาก็แทรกตัวเข้ามา
ใช่เพราะว่าเขาแอบอยู่ตรงหลังประตู
เราก็เริ่มออกอุบายในการที่จะให้เขาออกไป
ในการที่บอกว่าหนูกลัวนะหนูพี่ไม่มีถุง
เราออกอุบายประมาณสามรอบ
รอบแรกก็คือหนูบอกเขาว่าให้พี่ออกไปซื้อถุง

เพราะว่าคนที่เขากระทำ

ยังกินเหล้ายังทำอะไรได้ปกติ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจมาคุมตัวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ตอนนี้ส่งตัวฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ

แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบนะฮะยี่สิบมกราคม